คุณผู้ชมครับเมื่อวานมีข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ
เป็นการเสียชีวิตของท่านเอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐยูเครนนะครับ
ประจำประเทศไทยที่เกาะหลีเป๊ะสตูนท่านนี้ฮะ

คือลูกชายเล่าบอกว่าท่านอาเจียนอย่างหนัก
อาเจียนอย่างหนักแล้วก็ฟุบฟุบไปบนที่นอนนะครับ
แพทย์สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันฮะ
ตำรวจสภเกาะหลีเป๊ะครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตในบูหงารีสอร์ทบนเกาะหลีเป๊ะ
ตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูนครับ
เมื่อไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบผู้เสียชีวิตคือนายอันรีเบสต้านะครับ
ท่านเป็นเอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐยูเครนประจำประเทศไทย

เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบไม่พบบาดแผลและร่องรอยการถูกทำร้าย
หรือสิ่งผิดปกติอื่นจากการสอบถามลูกชายที่พักอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ
ให้การแบบนี้บอกว่านายอันดรีนี่นะฮะเดินทางมาพักผ่อนนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
จนกระทั่งสามสิบพฤษภาคม ตอนตีสี่ครับนายอันดรีเนี่ยอาเจียนแล้วก็หมดสติ
กระทั่งเสียชีวิตครับเจ้าหน้าที่จึงส่งร่างไปที่โรงพยาบาลสตูนและส่งไปชนะสูตรที่
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจตามความต้องการของภริยาท่าน
ต่อมานายเอกรัฐหลีเซ็นนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลแถลงข่าว
บอกว่าการเดินทางมาครั้งนี้ของท่านเอกอัครราชทูตยูเครนเนี่ยเป็นการเดินทางมา
กับครอบครัวหกคนด้วยกัน คือมาเจอเพื่อนครับเพื่อนท่านเป็นคนไทยฮะ
เป็นนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสตูลเพื่อมาร่ำลาในโอกาสที่อยู่ใน
ประเทศไทยจนครบวาระแล้ว ห้า ปีแล้วนะฮะท่านอยู่แล้วก็จะเดินทางกลับประเทศ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตสันนิษฐานว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันครับ
โดยยืนยันว่าได้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วผลเป็นลบนะครับฉะนั้น โควิด สิบเก้า ตัดทิ้งไปได้เลย
ล่าสุดนะคุณผู้ชมครับ เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับตีสองครึ่ง
ร่างของท่านเอกอัครราชทูตยูเครนเนี่ยมาถึงโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับ
จากนั้นเดี๋ยวสถาบันนิติเวชนะครับจะชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตให้ชัดเจนในช่วงเช้าวันนี้ครับ